เราไปที่งานศพคืนที่สองของพี่โอวรุธ
ใช่ค่ะวันนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
พระเจ้าวรวงเธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศนะคะ
ได้ประทานพวงมาลา
ซึ่งได้โปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญมาวางหน้าโลงศพนายวรุษวรธรรม
ยังความทราบซึ้งใจในพระกรุณาธิคุณ
แก่ครอบครัววรธรรมเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะโดยคืนที่สองนะคะของการสวดพระอภิษฐรรมศพค่ะ
มีคนบันเทิงเดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่ก้อยทาริกาพี่กรอบสุขจารุจินดานะคะ
คุณไก่วรายุทธ์พี่นกชัดชัยพี่นกสินใจ
รวมไปถึงคนนี้เลยค่ะนางเอกคนแรกของพี่โอวรุษนะคะ
ก็คือพี่แหม่มจินตราซึ่งก็เดินทางจากกรุงเทพนะคะ
ไปร่วมงานถึงเชียงใหม่แล้วก็ได้พูดไว้อะไรต่อน้องชายอันเป็นที่รักด้วยค่ะ

เคารพศพก็เมื่อกี้ไปไหว้เขาแล้วก็บอกว่า
พี่แหม่มมาแล้วนะอะไรอย่างนี้ค่ะมากับพี่สุกอะไรอย่างนี้ค่ะ.
ก็ขอให้เขาพักผ่อน แล้วก็ให้ได้อยู่ในภพภูมิที่ดีไม่ต้องกังวลอะไร
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้ฟังสัมภาษณ์แล้วต้องพูดว่า
น้ำตาไหลนะคะกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงก็คือพี่เกิกชิลเลอร์ค่ะ
ก็บอกว่านะคะไม่ว่าพี่โอจะอยู่หรือไม่ก็ตามแต่
สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งที่มาจากใจจริง ๆนะคะ ไปฟังเลยค่ะ คือเราเราก็ไม่คิดว่าว่า ว่ามันจะเร็ว
เราก็ไม่คิดว่ามันจะ เป็นเหมือนที่เขาเคยเคยชอบพูดเล่นๆไว้ ว่าโอ้ยคนอย่างกูอะ อยู่ไม่ถึงห้าสิบหรอก แล้วคนที่สนิทกันเนี่ยจะรู้จะเข้าใจนะก็คือจะได้ยินคำแบบนี้อยู่บ่อยๆ
แล้วเขาก็ไม่หยุด มันมีรางบอกเหตุบอกเหตุมาได้สักสองสามอาทิตย์แล้ว
เราอยากมาเชียงใหม่มาก เราอยากมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่
คือผมจะถามลูกอยู่ตลอดเวลาปิดเทอมเมื่อไหร่ ถามเกือบทุกวัน
ผมอยากไปเชียงใหม่ เพราะคิดถึงเขาด้วยไหมครับ ผมอยากจะมาซื้อบ้านอยู่ที่กับพวกเขา
ผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวมาอยู่ที่นี่อย่างน้อยเราก็มีพี่พี่โอเดินไปคุยกับพี่โอ
ไปอยู่ใกล้กันเนี่ย โอ้ยเขาน่ารักเขาเป็นคนมีน้ำใจเขาไม่เคยคิดจะเอาเปรียบใคร
เขาไม่เคย เขาไม่เคยขอใครกิน เขาเขามีความทนงเขามีความเป็นลูกผู้ชายของเขา
นี่ก็เป็นความรู้สึกของพี่เกือกชิลเลอร์นะคะ ก็ตั้งความฝันว่าจะมาซื้อบ้านที่เชียงใหม่
เพราะว่ามีเพื่อนบ้านเป็นพี่โอวรุษนะคะ มาดูกันต่อกับภาพนี้เลยนะคะ
ก็เป็นภาพที่ญาติญาติค่ะนำ standee ซึ่งแฟนคลับนะคะเป็นรูปพี่โอวรุฒใส่ชุดโกโบริเนี่ยแหละค่ะนะคะ
มามาให้นะคะซึ่งพี่นีโน่และพี่ปิงปองทันทีที่เห็นก็กลั้นขำไม่อยู่ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงสมัยที่มีชีวิตอยู่เนี่ยพี่โอเขาไม่ได้ชอบชุดแบบนี้
เขาบอกว่าเขาไม่ชอบ เขาชอบเป็นแบบนายแบบมากกว่านะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ค่ะพี่นีโน่และพี่ปิงปองก็จะนำแซนดี้อันนี้แหละค่ะ
มาไว้ต้อนรับนะคะ เพราะว่าก็ใกล้จะวันเกิดแล้วถ้าพี่โอมีชีวิตอยู่นะคะ
กันยายนก็ไว้ต้อนรับแขกนี่แหละค่ะที่มาร่วมงานก็ถือว่าเป็นภาพทรงจำที่ดีแล้วกันนะคะ
ก็คือเพื่อนสนิททั้งสองคนเห็นพี่โอในสแตนดี้นี้ก็ยังยิ้มได้นะคะ
ยังทำให้สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับเพื่อนได้บ้างนะคะ
ที่มางานบอกว่าให้พี่โอคอยยืนต้อนรับแขกที่มาเข้าร่วมงานเคารพศพนั่นเองค่ะ
ส่วนใครจะไปงานอภิษฐรรมศพพี่โอนะคะก็ไปกันได้อีกห้าวันนะคะ

ที่บอกไปนะคะในเรื่องนี้เพื่อนหลายคนของพี่โอ
เพื่อนใกล้ชิดคนสนิทบอกว่าโอวรุษพักหลังมาเนี่ยก็เหมือนจะมีการคิดถึงเพื่อนมากขึ้น
มีการโทรหามีการถามถ่ายรวมไปถึงคนนี้ด้วยค่ะ

คนสนิทเลยที่อยู่ดูแลกันมาสิบห้าปีเลยทีเดียวนะคะ
เขาบอกว่าพี่โอวรุธเนี่ยก็เหมือนจะส่งสัญญาณส่งลางบอกเหตุเหมือนกันนะคะ
แม่บ้านเป็นแม่บ้านที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นี่นะคะ
บอกว่าเปิดห้องให้เราดูค่ะนี่เป็นห้องพักประจำของพี่โอวรุษนะคะ
เวลาจะมีลูกค้าหรือว่าแฟนคลับเข้ามาในบ้านก็จะมาเรียกพี่โอให้มาออกมาที่ห้องรับแขก

ทั้งนี้ก็บอกถึงลางสังหรณ์บอกว่าก่อนที่พี่โอจะจากไปสามวันนี้นะคะ
พี่โอพาเธอไปเลี้ยงข้าวขอบคุณ
บอกว่าขอบคุณทุกอย่างที่ดูแลกันมา
รวมไปถึงกล่าวฝากเธอบอกว่าฝากดูแลคุณพ่อกับคุณแม่ด้วยค่ะ

คือที่แบบเป็นรังใช่ไหมที่พี่โอพูดถึงว่าเป็นรังมีรังยังไง

แล้วก็บอกมาคราวนี้มาเลี้ยงขอบคุณนะสำหรับที่ดูแลโอดูแลพ่อดูแลแม่

พี่หมวยก็บอกว่าทำไมพี่โอพูดอย่างนี้เราจะต้องอยู่ด้วยกันไปนาน
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ขอบคุณสักทีไง

ฝากบอกว่าถ้าเกิดพี่พี่ไม่อยู่หรืออะไรฝากพ่อกับแม่ด้วยนะ

แต่ต่อไปพี่หมวยก็จะต้องดูแลไปจนกว่าวินาทีสุดท้ายอะค่ะ

แล้วก็ห้องที่เห็นคือคุณพ่อก็สั่งไว้แล้วว่าจะเก็บไว้แบบนั้นเนี่ยแหละค่ะ
เพื่อไว้คิดถึงพี่โอวรุษนะคะ ใช่ค่ะ
พี่หมวยก็ถือว่าสปีริตจริงนะคะ